มีคนที่เมาแล้วขับนะฮะพุ่งเข้าชนไปในตลาดผักที่พิศนุโลก
แต่ว่าพอก่อเหตุแล้วเนี่ยหลบหนีไปนะครับ

คือโชคดีไม่ชนคนนะฮะ ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
แต่ว่านี่ รถ เข็นผักรถใส่ผักนี่ฮะ
แล้วก็กล่องผักต่างพังเสียหายหมด
ผู้คนที่อยู่ข้างทางนี่โชคดีมากนะครับที่ไม่โดนนะครับ
ตลาดผักบ้านแขกในตัวเมืองพิศนุโลกนะครับ
รถซาเล้งรถสามล้อเนี่ยฮะเอาไว้ขนผักนี่พังไปหกคันนะครับ
ผักสดเสียหายไปสามร้านค้านะครับที่ถูกพุ่งแบบชนกวาดไปเลย
มอเตอร์ไซค์ถูกชนไปอีก สามสี่ คันที่พังเสียหาย
หลังจากก่อเหตุตรงนี้แล้วนะครับคนขับรถคันนั้น หลบหนีไปนะครับ
ชาวบ้านกับคนในตลาดเนี่ยต้องขี่จักรยานยนต์ไล่ตาม นี่ฮะ
ตามไปสักพักนึงเนี่ยไปเจอนะครับ
มีอีกชุดหนึ่งที่เขาตามไปก่อนเนี่ยไปล็อกตัวไว้ได้
นี่ฮะก็ถามเลยบอกเมาหรือเปล่า
นี่ฮะมาแบบกลางดึกเลย
จากนั้นก็เรียกตำรวจมา
ตำรวจมาถึงนี่หน้ารถนี่พังยับเลยนะฮะ
ทีนี้โอ้โหด่าไปทั่วเลยนะครับ
ประมาท กูติดคุกมาเท่าไหร่แล้ว
แต่ว่ากูขอโทษแล้วทำไมพวกมึงไม่ยอม

เลยพุทธมาเนี่ยปีโอ้โห

จริงเหรอ

นี่ ทำไมพวกมึงไม่ยอม

กำลังลงที่ตลาดเนี่ยเสียหายกันร้านหนึ่งนี่เป็นหมื่นนะครับ

จักรยานยนต์อีกคันหนึ่งก็หลายพัน
คือไม่สำนึกแล้วยังขับหนี

ยังแบบโอ้โหกลางอย่างนี้เลยนะครับ
คือผู้เสียหายบอกว่าเขาก็พูดแบบใหญ่โต

ก็กังวลว่าจะมีเส้นสายจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
แต่สุดท้ายนะครับตำรวจดำเนินคดีตามขั้นตอนแล้วนะครับ
จับไปดำเนินคดีเรียบร้อยนะฮะ
แล้วเดี๋ยวก็ต้องมาเจรจาชดใช้ค่าเสียหาย
กับทางฝั่งที่เขาเสียหายด้วย